เมื่อวานนี้เป็นผู้ต้องขังชาวพม่า
คือเขาถูกจับกลุ่มในคดีค้ามนุษย์
ทีนี้พอถูกจับเนี่ยก็เอาเข้าห้องขังที่โรงพัก
ปรากฏว่าเมื่อวานนะคะผู้ต้องขังคนนี้เขาสะดอกกุญแจ
แล้วก็เดินออกมาแบบเฉยออกไปแบบง่ายมากเลยค่ะ

ตอนนี้เขาก็มีการไล่ล่ากันอยู่ซึ่งก็รู้เบาะแสแล้วนะคะ
ว่าผู้ต้องขังคนนี้ไปเข้าไปในสวนยางพารา
แต่ว่าจนถึงเวลานี้ยังไม่เจอตัวเลยนะคะ
ดูภาพหน่อยละกันจากกล้องวงจรปิดนี่เลยคุณผู้ชม
คือเป็นสถานีตำรวจภูทรบางกล่ำที่จังหวัดสงขลา

ไม่มีค่ะบันทึกภาพไว้คือนายซอวินอายุยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยเป็นชาวพม่า

ก็สะดอกกุญแจห้องขังแล้วก็หลบหนีออกไปได้ค่ะ
ตอนนั้นดูสิเห็นไหมไม่มีตำรวจอยู่หน้าห้องขังเลย

แล้วเกิดเหตุการณ์นี้ตอนเที่ยงครึ่งของเมื่อวานนะคะ
เที่ยงครึ่งนะไม่ใช่ตอนกลางคืนเลย

เบื้องต้นก็พบว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ย
ใช้วิธีการสะดอกกุญแจห้องขังออกไป

ก็ตำรวจเขาใช้กุญแจมือมาล็อกประตูห้องขังเอาไว้

เพราะว่าตอนนั้นตำรวจกำลังอยู่ระหว่าง
นำตัวผู้ต้องหาคนอื่นมาสอบสวน

ก็จะนำผู้ต้องหาเข้าไปฝากขังพร้อมกัน
ก็เลยเอากุญแจมือมาล็อกชั่วคราวเอาไว้ที่ประตูก่อน
สำหรับรูปภัณฑ์สันธารของนายซอวินเนี่ยนะคะ

ผิวก็ดำแดงมีหนวดเครา
พูดภาษาไทยได้แล้วก็พิการขาซ้าย

ซึ่งมีการประสานไปยังตำรวจในพื้นที่ใกล้เคียง

ว่าให้ช่วยติดตามจับกลุ่มอีกทางหนึ่ง

ดำเนินคดีในข้อหาค้ามนุษย์
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาไปจับกลุ่มชาวพม่า
รวมทั้งชาวโรฮิงญาได้สิบสี่คน
พอขยายผลมาเนี่ยก็พบว่านายซอวินเนี่ยนะ

ตำรวจก็เลยมีการออกหมายจับนายซอวินเป็นผู้ต้องหา
และต่อมาค่ะพลตำรวจตรีดำรัฐวิริยกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าเนี่ย
สั่งการเลยนะคะให้หน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ตำรวจภูทรจังหวัดสงขลารวมถึงตำรวจภูทรบางกล่ำ
นำกำลังตำรวจเนี่ยค่ะเป็นร้อยนายเลย
ปูพรมค้นหาในรัศมีสิบกิโลเมตร
ในพื้นที่หมู่สิบห้าตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำ

เพราะว่าพอเที่ยงครึ่งหนีออกไปแล้วปั๊บเนี่ย
ตอนบ่ายก็เริ่มปฏิบัติการปูพรมค้นหาเลยนะคะ
มาเมื่อเก้าโมงเช้าเนี่ยมีเบาะแสแล้วนะ
ว่านายซอวินผู้ต้องหาที่หลบหนีไปเนี่ย
เขาเดินเข้าไปในวัดดินลานที่ตำบลท่าช้าง
แล้วก็ไปพูดคุยกับพระไปพูดคุยกับชาวบ้าน
เนี่ยตำรวจตามไปสอบถามจากพระเลยนะคะ
ได้ข้อมูลมาก็พระบอกว่า
พอเขามาคุยกับพระเสร็จแล้วปั๊บก็เดินหายไป
ไม่ได้ขอความช่วยเหลืออะไร ทีนี้มีชาวบ้านที่เขาไปเห็นนายซอวินเนี่ย ครับ
เดินวนเวียนอยู่ในพื้นที่สวนยางพาราค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำกำลังมาปิดล้อมไล่ล่า
ตอนนี้ยังไม่เจอตัวนายซอวินนะคะ
ซึ่งทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าเนี่ย

ว่าที่ผู้ต้องหาหนีออกมาเนี่ยสะดอกกุญแจออกมาเนี่ยออกมาได้ยังไง
แล้วก็เตรียมที่จะตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไปด้วย
ว่าตำรวจคือจะต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่หน้าห้องขัง
แต่ทำไมถึงไม่มีตำรวจอยู่เรื่องนี้ต้องสอบด้วยนะคะ